หลังจากที่ได้เราได้เจาะประเด็นปัญหาเรื่องของคาราวานรถบรรทุกอ้อยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งรวมไปถึงเรื่องของโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับครอบครัว
ทำให้ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปจากอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับรถอ้อย
นอกจากนั้นแล้วนะครับก็มีปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ที่ร่วมใช้รถใช้ถนนแล้วก็เรื่องรายได้ของเกษตรกรที่ถูกหัก
เข้ากองทุนสมาคมชาวไร่อ้อย
ในวันนี้ครับเราจะได้รวบรวมเสียงบางส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ได้รับผลกระทบที่ยังต้องเผชิญกับปัญหาซ้ำซากมานานนับสิบปี
ติดตามได้จากรายงานของทีมข่าวเฉพาะกิจครับ
คือต้องเรียนตรงนะครับว่าเรื่องของการใส่สูงใส่อะไรนี้
ก็คือเรื่องของฤดูการเก็บเกี่ยวมากกว่าครับ นะฮะ ก็คือฤดูการเก็บเกี่ยวอ้อยมันจะมีแค่ช่วงฤดูเดียวครับ เอ่อท่านต้องรู้ว่าระยะเวลาเปิดหีบก็ประมาณเก้าสิบ อื ม ครับ
จาก สองสาม ปัจจัยด้วยกัน

ก็คือ หน่วยงานภาครัฐนั้นเนี่ยไม่ใส่ใจ
ในการที่จะใช้กฎหมายให้เข้มงวด
วิ่งรถลงน้ำตาลวิ่งมากรถหนักครับ

เขาแล่นมาโดนไป โห
ตะแลนมานี่มันจักปีแล้วเพราะมันเป็นสิบสิบปี
แต่ก่อนนั่นมันบ่ทันเป็นทางมาตรฐานอย่างนี้
มันยังเป็นทางพวกไอ้อย่างพวกรปชบ่
บัดนี้เขาโอนมาเป็นทางหลวงชนบท
ก็กำลังเฮ็ดดีขึ้นเนี่ยก็มาวิ่งอีกยุ่งที่
มันก็มีการชำรุดทรุดโทรมธรรมดาเนาะครับเนาะ

ฝ่ายเดือดร้อนก็คือผู้สัญจรไปมา

สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องบางทีจุดบริการประชาชน

สถานีตำรวจที่เราไปสนับสนุนเขาเรื่องอะไร เอ่อก็
จุดบริการประชาชนพวกทีวีพวก
อุปกรณ์สื่อสารพวกกรวย
พวกกลวยที่ตั้งในจุดตรวจอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สนับสนุน

ว่าลงทุนหลายเอาลงทุนหลายมาแลนสิผู้ใดเสียหายล่ะ
ผมว่ามันชาวบ้านน่ะแม่นบ่ครับเดือดร้อน
ถามผู้ใหญ่ตามชาวบ้านถามผู้ใหญ่นั่น
ว่าโรงงานรับปากว่าถ้าสำรวจ
ซ่อมสิเฮ็ดกันแบบใดอันนี้ที่ผมก็เคยเห็นมาโดดหลายแล้ว เรื่องไอ้พวกว่าสิมาซ่อมให้นี่
เออพอเขาแล้วแล้วเขาก็ปัดดากนี้เลยจังซั่นล่ะมันบ่ได้ซ่อมดอกครับ
เพราะว่าถนนนี่มันเป็นถนน ถนนคอนกรีตถ้าแตกแล้วมันก็แตกเลยแม่นบ่ล่ะ

ในเรื่องนี้เนี่ยก็อยากจะให้ ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็น ภาคราชการ
ซึ่งกรมทางหลวงนั้นเนี่ยมีหน้าที่ดูแล มีด่านช่างมีอะไรต่างๆนั้น
ก็ควรที่จะ ใช้กฎหมายฉบับเดียวกัน
ทำให้ ถนนเนี่ยเกิดเกิดเกิดเกิดการชำรุดนะครับแล้วก็ อุบัติเหตุ

ทำให้สูญเสียชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินเยอะแยะเลย
แล้วก็งบประมาณที่เอามาใช้ซ่อมเนี่ย
ถึงแม่นบ่ให้ยายก็บ่ว่าขอให้มาแสดงความเสียใจนำจักหน่อยก็ยังดี
นี่เขาบ่มา อันนี้กับยายก็เบิดความหวังแล้ว
ทุกฤดูการของอุตสาหกรรมน้ำตาลคารวานรถบรรทุกอ้อย
ยังคงเป็นมัจจุราชฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์บนท้องถนน
โศกนาฏกรรม ความเดือดร้อน ยังไร้การเยียวยา ทั้งที่ก
หมายกระจายอำนาจให้หลายหน่วยงาน แต่กลับไม่มีหน่วยงานใด ออกหน้าบังคับใช้กฎหมายในมือ
เพื่อแก้ไขปัญหาซ้ำซากนี้อย่างจริงจัง
หรือผลประโยชน์กลบเสียงร้องไห้ของผู้สูญเสีย
และความเดือดร้อนของประชาชนไปแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน